หลายคนส่งกำลังใจให้กับบ้านของหนุ่มไม้พี่รัฐกันอย่างต่อเนื่อง
ส่งกำลังใจให้กับคุณแม่ตุ๊กด้วยนั่นเองนะคะ
เพราะว่าคุณแม่ประกาศขายรถหรูคันนี้เพื่อช่วยเหลือลูกนั่นเองค่ะ
ข่าวนี้หลายคนบอกว่าเข้าใจหัวอกคนเป็นแม่จริงเลยนะคะ
เมื่อแม่ตุ๊กปราศัยคุณแม่ของไม้พี่รัฐโพสต์ขายรถหรูในไอจีส่วนตัวค่ะ
ซึ่งก็เป็นภาพคู่กับหนุ่มไม้พร้อมกับรถสปอร์ตสีขาวสุดหรู
ซึ่งไม้เองเนี่ยซื้อให้เป็นของขวัญชิ้นใหญ่ที่หนุ่มไม้ทำเซอร์ไพรส์
อบให้กับคุณแม่เนื่องในวันคล้ายวันเกิดเมื่อประมาณสองปีที่แล้วนะคะ
คุณแม่เขียนข้อความเอาไว้แบบนี้ค่ะบอกว่าขอบคุณสำหรับสิ่งดีที่ได้มอบให้กับแม่
เป็นลูกที่ดีและเป็นพ่อที่ดีแม่รับรู้มาโดยตลอด
แต่เมื่อลูกมีความจำเป็นต้องการความช่วยเหลือ
พร้อมที่จะทำให้และขายรถคันนี้คืนเงินให้กับไม้ไปค่ะ
เพราะรู้ด้วยว่าตอนนี้ลูกกำลังลำบากนั่นเองนะครับ
ทำดีที่สุดแล้วค่ะและไม้ก็ยังบอกแม่ว่าวันข้างหน้าไม้จะซื้อให้แม่ใหม่นะ
เขาขอบคุณที่เราเข้าใจเขาความดีที่ลูกทำ
ชาวเน็ตหลายคนเข้ามาชื่นชมความรักของคู่แม่ลูกคู่นี้กันเยอะ
แล้วก็ช่วยกันแชร์ให้คุณแม่ขายรถหรูคันนี้ได้ด้วยนั่นเองนะคะ
รถหรูก็ประมาณ เจ็ดแปด หลักนั่นเองนะคะ
อย่างที่บอกไปว่าถ้าตอนนี้ไม้มีความจำเป็นต้องใช้เงิน
รถเนี่ยหาใหม่เมื่อไหร่ก็ได้คุณแม่ขายให้ได้ค่ะ